ดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะประเทศไทยของเราจะเต็มไปด้วยเมฆอุ้มฝนค่ะคุณผู้ชมท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดค่ะลมร้อนเนี่ยจะหอบนำความชื้นจากทะเลมาพัดปกคลุม
ประเทศไทยทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีฝนตกชุกนะคะทั่วทั้งประเทศค่ะ
ตกในช่วงเย็นถึงข้ามค่ะคุณผู้ชม
ส่วนบริเวณจุดใดนะคะที่มีฝนตกคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบค่ะปีนี้เราพบว่าประเทศไทยมีฝนตกชุกนะคะ
ตลอดเกือบทั้งปีค่ะทำให้มีโอกาสเกิดน้ำท่วมสูงค่ะ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะฝนจะตกลากยาวไปจนถึงเดือนตุลาคม
เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูฝนแบบนี้ไปไหนมาไหน
อย่าลืมกะเวลาก่อนออกจากบ้านกันด้วยค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดียไปดูนาทีระทึกคุณผู้ชม
บ้านทั้งหลังถูกพัดนะคะลงไปในน้ำแบบนี้
ถล่มลงไปแล้วค่ะหลังจากที่อินเดียต้องเผชิญกับไซโคลนลูกใหญ่นะคะ

ทำให้ประชาชนนะคะต้องรีบนะคะเก็บข้าวของ
แล้วก็อบพยพไปในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ